เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหารบกนักข่าวก็ถามถามหลายเรื่องนะคุณจุธารัฐ
ถามว่าเออเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เหมือนกับว่าคนในตระกูลชินวัฒน์
ที่ตอนนี้ก็มุ่งหวังที่คุณยิ่งรักคุณยิ่งรักไปแบบนี้หนีไปแบบนี้เนี่ย
เท่ากับว่าพักเพื่อไทยไม่มีคุณยิ่งรักแล้วจะทำยังไง
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าอย่าไปปรามาทพักเพื่อไทยว่าจะอ่อนแอลง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า
เมื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ หนีคดีจำนำข้าวไม่มาฟังคำพิพากษาเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ยนะครับ
จากนี้ไปพักเพื่อไทยจะให้ใครขึ้นมานำพักเพื่อไทยเป็นหัวหน้าพักคนต่อไป
น่าสนใจนะคะ เพื่อลงสู่สนามการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในปีหน้านะครับ
และหัวหน้าพักเพื่อไทยคนนั้นยังจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมาจากคนในตระกูลชินวัตร
จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ค่ะ
แม้นักวิเคราะห์หลายรายจะแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
ยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงผู้นำพรรคเพื่อไทยคนใหม่ที่จะชูธงนำสมาชิกพรรคไปสู่สนามเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคต
เนื่องจากสโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำคือหนึ่งในหลักฐานที่สะท้อนชัดเจนว่า
ที่ผ่านมาสมาชิกพรรคเพื่อไทยรวมตัวกันได้ เพราะเชื่อมั่นบุคคลในตระกูลชินวัตรและพลังทุนที่ใช้สนับสนุน
เมื่อขาดผู้สืบทอดอำนาจที่มาจากตระกูลชินวัตรโฉมหน้าของพรรคเพื่อไทยอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
จนอาจส่งผลให้พรรคถึงขั้นแตกตัวกลายเป็นพรรคการเมืองใหม่จากกลุ่มก้อนที่ไม่อาจผสานเป็นเนื้อเดียวกัน
เพราะเมื่อตัวบุคคลเปลี่ยนไปยุทธศาสตร์ของพรรคก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย
หนีแล้วจบ หรือว่าหนีแล้วไปตั้งหลักต่อสู้
อันนี้น่าสนใจครับ เวลานี้อาจจะยังตั้งหลักอะไรอะไรกันไม่ทัน
แต่ว่ามันน่าจับตาดูต่อไป เพราะมีผู้ที่ติดอาวุธเหนือกว่า
แต่คำว่ามวลชน มวลชนแฟนคลับพักการเมือง
อันนี้ยังเป็นอาวุธหลักของการต่อสู้อยู่
และการเลือกตั้งนั้นเนี่ยมันวัดกันด้วยคะแนนเสียงในหีบเลือกตั้ง
นั้นเนี่ยเมื่อต้องประมวลอะไรทั้งหลายแหล่ทักษิณจะสู้ต่อหรือไม่สู้ต่อ
ต้องคิดมาก ไม่ไม่ใช่แบบเหมือนเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนมันยังอารมณ์ที่จะเอาชนะ สูงมาก
ตอนหลังๆนี่รู้สึกว่าเขาก็ ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ
เพราะรู้สึกว่า โอกาสชนะมัน น้อยลง น้อยลง อายุก็มากขึ้นด้วย
แล้วก็ต้องเสียเงินมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ไอ้ตัวเล่นแต่ละคนเนี่ย
มันดูมันก็เล่นเพื่อตัวเองเยอะกว่า
การของเขาเนี่ย เขาจะเล่นเพื่อตัวเองมากกว่า ค่ะ
แล้วเรื่องอะไรสองพี่น้องจะให้ไปอยู่ในคุก
มันก็ต้องคิดนะนะแต่ว่าความเป็นไปได้
สำหรับทักษิณเนี่ยบางทีเราก็อ่านเขาชั้นเดียวไม่ได้
มันต้องอ่านหลายชั้น แล้วก็บางทีก็มีลูกบ้าครั้งสุดท้าย
แต่สำหรับมุมมองของศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุข
นัก วิชาการคณะ รัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยคู่แข่งที่เสนอมาเมื่อเปรียบเทียบกับสถานะของเรื
กลับมีความเห็นในทิศทางตรงกันข้าม
เขามองว่าสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้
จะไม่มีตัวแปรอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ซึ่งจะส่งผลให้คนในพรรคช่วยกันคิด
และมีความสามัคคีกันมากขึ้น
เสียงที่เคยคัดค้านไม่ยอมรับในชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ซึ่งถูกโยนหินถามทางมาก่อนหน้านี้ว่า
ได้ถูกวางตัวให้เป็นกาวใจระหว่างรัฐบาลคอสช.

ส่งผลให้กิจกรรมและความเคลื่อนไหวของคุณหญิงสุดารัตน์จากนี้ไป
จะเริ่มถูกส่งผ่านทีมโฆษกพรรคเพื่อไทยชัดเจนมากขึ้น

ไปจนกว่าใกล้ถึงวันเลือกตั้ง
ในวันที่นายทักษิณชินวัตรมั่นใจว่า
ตัวแทนที่เขาตัดสินใจเลือกนั้น
รักษาผลประโยชน์ให้กับพรรคและตระกูลชินวัตรได้จริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน